เขาบอกว่าก็เสาไม่หลบผมอะ
ผมก็ชนนะดิอะไรอย่างนี้

เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างประทีปศรีมราชาจังหวัดชนบุรีเข้าไปช่วยเหลือ
นายอภิวัตบังจันทร์อายุ
เป็นพนักงานโรงงานขี่รถจักรยานยนต์พุ่งชนอัดเสาไฟ
บริเวณหน้าหมู่บ้านเดอร์ทีถนนฟุตจอยเก่า
ตำบลหนองขามจนบาดเจ็บหน้าผากก็แตกเลือดท่วมหน้า
อาการนี่คือก็ยังเมาสุราอยู่นะฮะก็รีบประถมพยาบาล
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
แล้วก็ไปพบรถจักรยานยนต์สภาพพังยับเยินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ด้านหน้ารถพังเสียหายอัดอยู่กับเสาไฟแบบนี้แหละครับ
ถามมายังไงล่ะขับมายังไงก็ขี่มาด้วยความเร็วอะนะ
สุดท้ายเสียหลักไปชนกับเสาไฟแล้วบอกว่าก็เสาไฟไม่หลบผมอะ
จริงอยากให้เห็นตัวเองมากกว่าหลังจากที่สั่งเมาแล้ว